ไปดูต่อไปเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวความน่ารัก
แล้วก็ความสนของสัตว์เลี้ยงค่ะโดยเฉพาะน้องหมา

น่ารักมาก

โอ้โหน้องเจ้าตัวใหญ่กว่าเจ้าของแล้วจ้ะ

คือมันก็แสนรู้อะนะตามภาษาสุนัขอะนะ

ก็อยากจะกระโดดโลดเต้นเล่นตะก้อด้วย
เล่นตะกร่อไม่ปรึกษาคนจูงเลยอะ จูงขาจะหักแล้วเนี่ยโอ้จับกันไม่อยู่เลยจริง
นักลากเลื่อน ค่ะอันนี้สุนัขลากคนไปค่ะลากไปไหนต่อไหนแล้วค่ะเอาล่ะดูแลกันอย่างใกล้ชิดก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะเป็นห่วงคือเป็นห่วงน้องนี่แหละกลัวน้องกับ
บ้านไปถลอกปอกเปิก ยืนยืนอยู่เผลอๆอะคุณนึกออกไหมเผลอๆคุยอยู่สุนัขวิ่ง